โดยงานจักษานของเล่นของคนไทยสมัยก่อนเป็นการนำวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นมาจักมาสานให้เกิดเป็นรูปร่างที่เลียนแบบธรรมชาติ
เช่น ดอกไม้ รูปตัวสัตว์ เพื่อใช้เป็นของเล่นที่ให้ความสนุกความเพลิดเพลินกับเด็กๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน